ดูเรื่องของการบวชกันหน่อยดีกว่าแต่ละพื้นที่เขาจะมีวิธีการหรือว่าพิธีกรรมที่มันแตกต่างกันออกไปนะ
ไปที่อำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกหน่อยเขาบอกว่าการบวชแบบนี้ก็มีด้วย โยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายสิ
โยกขวา นี่แต่ว่าโยกหน้าก็มีอันนี้ จ้ะ อย่าโยกเยอะ โยกแรงมากคุณเป็นการบวชแบบสู้ชีวิต แล้วชีวิตเราต้องสู้กับอะไรแบบนี้กลับด้วยนะ ไม่งั้นคุณไม่ได้บวชนะคะ จริง ใช่ เป็นพิธีแบบบวชนาคที่อำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลก ชาวบ้านเขาเรียกการบวชแบบนี้ว่าประเพณีเขย่าแลแห่นาคนะคะแล้วชาวบ้าน ครับ
เขย่าแลเนี่ยแลก็คือแบบว่าที่นั่งของพ่อนาคให้เขย่าไปเขย่ามาแบบนี้
เชื่อว่าส่วนใหญ่เขาจะทำเพื่ออะไร
ให้เรามีความแบบแข็งแกร่งทางจิตใจ
เหมือนว่ามีมารมาผจญแล้วเราจะต้องผ่านพ้นไปได้
นาคจะต้องผ่านอุปสรรคต่างไปได้ก่อนที่จะเข้าพิธีอุปสมบท
จะแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจของนาคหรือว่าผู้บวชด้วย
ถึงแม้ว่ามีมารพจนก็ยังมุ่งมั่นที่จะเข้าสู่ร่มกาสาวพัฒน์
นี่และในที่สุดก็จะได้บวชเห็นไหมคะ
บางทีพวกเครื่องดื่มเนี่ยเขาก็จะมีเขียนไว้ข้างขวด
เขย่าก่อนดื่ม นาคก็คือต้องเขย่าก่อนบวช
แล้วแต่สไตล์การเขย่าด้วย
ขึ้นฟองหมดสิครับ
ไงนะ มันแปลกเนอะ
นาคนะไม่ใช่เครื่องเดิมเขย่าต่อไปเหรอ

แต่งานบวชที่ไหนหลายที่ก็จะสนุกสนานคึกคลื้นแบบนี้นะคะ